คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองคาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงกลางดึก ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่าอดรนทนไม่ไหว
ก็ขับรถมาอยู่ดีกำลังจะกลับบ้าน
แล้วบังเอิญว่ามีตำรวจนายหนึ่ง
เป็นสารวัตรนะครับคุณผู้ชมในพื้นที่ที่หนองคาย
ขับรถขวางเลยขวางเลยนะครับ
พอขวางเสร็จปุ๊บตำรวจลงมาด้วยท่าทีลักษณะเสียงที่พูด
คล้ายกับคนเมาแล้วบอกว่าอยากจะขอตรวจค้น

กลับกลายเป็นว่าไม่ได้มาตรวจอะไรสักเท่าไหร่นัก
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหใช้อำนาจแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ชาวบ้านเดือดร้อน และดูเหมือนกับว่าตำรวจเองเนี่ย ค่ะ
เหมือนกับคนเมาด้วยก็เลยร้องถ่ายคลิปเอาไว้
ชาวบ้านเองยกไม้ยกมือเลยบอกว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

วันนี้ความคืบหน้ามีมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองคายสั่งย้ายเลยครับ
พลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีรถสายตรวจ หนึ่งเก้า
ของสถานีตำรวจภูทรนางงิ้วอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
จอดขวางถนนแล้วไปขอตรวจค้นรถชาวบ้าน
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีตำรวจคนหนึ่ง
พูดจารักษณะคือเสียงอ้อแอเลยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึก ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
บริเวณทางเข้าบ้านเชียงพังนะครับ
ตะบลนากว้างอำเภอเมืองอุดรธานี
จนมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่อพฤติกรรมของตำรวจนายนี้

ในคลิปเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจริง
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทสันฐานันตะ

สถานีตำรวจภูทรนางิ้วอำเภอสังคม
ก็เลยเซ็นคำสั่งให้ตำรวจนายนี้
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

แล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยภายใน สามสิบ วัน

ลักษณะแบบมึนเมาแล้วก็ไม่พร้อมจะทำหน้าที่
โดยการไปเรียกตรวจค้นรถของชาวบ้านประชาชน
นำรถราชการไปใช้นอกเวลาราชการ
ในกรณีที่ไม่ได้ไปปฏิบัติราชการจริง

จากผู้บังคับการตำรวจภูธรหนองคายครับ
ครั้งนี้ก็ เชื่อเหลือเกินว่า

ก็ไม่ได้ขออนุญาตอะไรและยังไปมี
ก็ตามซึ่งซึ่งผิดระเบียบทั้งผิดระเบียบแล้วก็
กฎหมายก็น่าจะผิด
ในเรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทจตุพลปานรักษาผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสี่ก็กำชับให้ดำเนินการอย่างเข้มงวด
เพราะว่าที่ผ่านมาตำรวจน้องคายทุกนายประพฤติปฏิบัติดีมาโดยตลอด
เพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียขึ้นในองค์กรตำรวจ
เดี๋ยวเรื่องนี้รอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ